ที่จัดการแข่งขันต่อเนื่องมา สิบเอ็ด ปีและแน่นอนนะครับ
ครั้งนี้ไทยรัฐก็เป็นพันธมิตรในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์
และที่สำคัญก็เป็นอีกหนึ่งเวทีในการที่จะช่วยบอกว่า
น้องทุกคนนั้นมีโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตครับ
การแข่งขันไมโลฟุตซอล สองพันยี่สิบ พลังทักษะสร้างทีมแกร่งปีที่ สิบเอ็ด ภายใต้กติกาการแข่งขันแบบใหม่
เพื่อให้เด็กไทยอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปีทั่วประเทศได้ร่วมทดสอบความสามารถใน ห้า ทักษะพื้นฐาน
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกณิตฐานธิราช
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทุนการศึกษารวม หกแสนหกหมื่น บาท
โดยคุณจิตสุภาวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ป
ก็บอกนะครับว่าไทยรัฐในฐานะอีกหนึ่งพันธมิตรที่สำคัญของการแข่งขันในปีนี้
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมกับการส่งเสริมเด็กไทย
โชว์ทักษะความสามารถด้านกีฬาออกมาอย่างเต็มที่
ซึ่งไทยรัฐก็พร้อมที่จะช่วยเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน
รวมถึงกิจกรรมดีแบบนี้ในทุกช่องทางตลอดทวนาเมนต์ครับ
ก็ ทางไทยรัฐก็รับหน้าที่เป็นเป็นสื่อกลางที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆแคมเปญนี้ให้กับผู้ชมทั่วประเทศนะคะ
เราก็จะใช้มีเดียทั้งหมดที่เรามีอยู่ในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะคะเอ่อ
ในการนำเสนอเนื้อหาแล้วก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ให้ทุกคนรับทราบค่ะ
ดังนั้นครับสำหรับน้องๆหรือว่าผู้ปกครองที่สนใจสามารถส่งบุตรหลานทั้งเพศหญิงและก็ชายเข้าร่วมการแข่งขันโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ กันยายนทีมละ ห้า คน